ชัยภูมิข่าวเมื่อสักครู่ผัวยิงเมีย ข่าวนี้เมียยิงผัวทะเลาะกันเพราะว่าแบ่งไม่ใช่สมบัติค่ะแบ่งยาบ้าแบ่งยาบ้าไปเสพไม่ลงตัวทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันเนี่ยนะคะ อ่า
ตำรวจสพหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปตรวจสอบเลยว่ามีคนยิงกันเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชายป่าใกล้เชิงเขาติดกับบ้านวังทอง ในที่เกิดเหตุพอตำรวจไปถึงไปเจอศพแล้วนะคะ
ศพของฝั่งผัวค่ะนายยุทธพงษ์แสงจันทร์อายุสามสิบห้าปีถูกยิงที่หน้าอกทะลุกลางหลังออกไปเลยจากการตรวจสอบในกระเป๋ากางเกง
ยาบ้าเจ็ดเม็ดค่ะ ผลชันสูตรเบื้องต้นในจุดเกิดเหตุคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
ลักษณะก็คือถูกยิงและทิ้งไว้ที่ตรงนี้ค่ะ มือปืนสืบไปสืบมาไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเพราะว่าเขาไปรับสารภาพเองใครล่ะ
รุนแรงโมโหมากขึ้นปืนมีค่ะเอาปืนมายิงที่หน้าอก
สามีจากนั้นทิ้งศพแล้วก็เดินกลับบ้านด้วยนะ
เดินกลับบ้านมานอนสักหนึ่งคืนพอตื่นขึ้นมาเอ้า
ค่อยเดินกลับไปรับสารภาพกับผู้นำชุมชน
ว่ายิงผัวตัวเองยิงสามีตัวเองตายไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เบื้องต้นนางเปียถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ